นาทีนะครับมีคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคม
ต้องบอกนะว่าก่อนที่เพจนี้จะมาโพสต์เรื่องนี้มันเคยมีมานานแล้ว
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวเลยกับพฤติกรรมนี้
เอาน้ำสกปรกไปสาดใส่เพื่อนบ้านเอาผ้าอนามัยที่เคยใช้แล้วไปโยนให้เพื่อนบ้าน
เอาท่อไปตีรถเพื่อนบ้านแบบนี้ แต่คราวนี้ถึงขนาดสตาฟหมาที่ตายแล้วเนี่ย
ที่คุณแสงระวีกันใจรุ่งโรศหรือว่าที่ชาวเน็ตตั้งฉายาให้เป็นป้ามหาภัย
กระทำการเข้าข่ายกักขังสุนัขให้ตายก่อนที่จะจับสุนัขตัวนี้มาสตาฟไว้
และนำมาตากแดดหน้าบ้าน แล้วก็เป็นหน้าบ้านเพื่อนด้วยนะเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วนะครับทางเครือข่ายและประชาชนจึงแจ้งความเอาผิด
แล้วก็ตั้งฉายาให้ป้าที่กระทำนี้ว่าเป็นป้ามหาภัย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านของป้ามหาภัย
เราก็เรียกตามที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลนะครับ
ในซอยโพปั้นเอื่อมเขตห้วยขวางครับไปพบกับคุณลุงท่านหนึ่ง อยู่ในบ้าน
ซึ่งระหว่างพูดคุยกันไม่นานนี่ครับปรากฏว่าคุณป้ากลับมาถึงบ้าน เนี่ยค่ะ
ทีมข่าวรีบจ่อไมค์สัมภาษณ์กรณีที่ถูกกล่าวหาว่าทารุณกรรมสัตว์
และการเอาซากสุนัขมาสตาฟ ป้าบอกว่าอะไรฟังเสียงป้ากันหน่อยฮะ
กรณีที่เขาบอกว่ามีการสตาฟน้องหมาแล้วก็เอาออกมาตากแดดชี้แจงตรงนี้นิดนึงค่ะ โอ้
บ้านนี้แหละค่ะลูกมันเตะหมาแม่ตาย
แล้วตอนนี้เนี่ย ก็คือ ตอนนั้นเรามีหมาแค่ตัวเดียวชื่อไอ้ช้างเบนซ์
ที่เราสตาร์ฟหมาไว้ เอาไว้มาทำบุญให้มันล่ะค่ะลูก

ทางมูลที่วอตดอกเนี่ยเขาอยากจะมาช่วยคุณคุณป้าเนี่ยเอาหมาไปเลี้ยงด้วย
ไม่ให้หรอกค่ะแม้แต่ขนมันก็ไม่ให้ลูก

ไม่ให้เพราะว่ามันไม่มีเงินเท่าแม่หรอกค่ะ
บอกเขาเลี้ยงได้ดีคุณแม่ครับคุณแม่ฉีดวัคซีนให้หมาไหมครับ

ไม่ต้องเพราะว่าแม่ฉีดเองแม่ไปซื้อที่ สะพานควาย ร้านเภสัชเป็นเป็นเพื่อนกัน
เขาแนะนำนะ แล้วเราก็ให้มันกินวิตามินกินของอย่างดี
ไม่มีปัญหานะคุณแม่ก็แจ้งเขาแล้วก็ดำเนินคดีเขาเหมือนกัน นะ
แม้แต่ตำรวจก็ต้องโดนเหมือนกัน ตำรวจนะ เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ

ทรัพย์นี่ก็มาตราสามสามห้าสามสามสี่ก็ว่ากันไป
แล้วก็ซื้อมื้อนึงเนี่ยพันกว่าบาท
แล้วไม่มีใครจะมาเลี้ยงหมาได้ดีกว่าแม่หรอก
แล้วเราอาบน้ำมันเราเปลี่ยนเสื้อผ้ามันลูก
คนไหนใส่ร้ายแม่มันจะต้องตกนรกหมกไหม้อเวจี
แล้วคุณแม่น่ะเป็นคนที่ถ้าใครมารังแก่แม่ก่อนนะ
แล้วก็ไม่ให้อภัยแม้แต่คนเดียว และไม่มีการเจรจา
แล้วทำไมคุณคุณคุณป้าต้องแบบเลี้ยงจำน้องหมาไว้เยอะขนาดนี้
โอ้โหไม่ใช่ค่ะลูกลูกหลานมัน
พ่อแม่ปู่ย่าตายายตายหมดแล้ว
ตัวมันโดนคดีไง เข้าใจไหมคดีคดีที่บุกลุกบุกลุกคุกคาม นะทำลายทรัพย์ลักทรัพย์
ก็ให้มันไปสู้กันในศาลลูก เพราะคุณแม่เป็นคนไม่ไม่ได้ทำอะไรใคร
แล้วอยู่ที่นี่สี่สิบปีแล้ว
นี่แหละครับคุณป้าแสงระวีกันใจรุ่งโรธ
ออกมาตอบโต้คำคอรหาและคนที่ใส่ร้าย
เพราะว่าในโลกโซเชียลพอรับทราบเรื่องราวตรงนี้ไป
ก็บอกโอ้โหป้ามหาภัยทำไมใจร้ายเหลือเกิน
สตาร์ฟสุนัขแล้วเอามาวางไว้หน้าบ้านเอามาโชว์ไว้หน้าบ้าน
ใจร้ายเกินไปแล้วแต่ป้าเนี่ยเขายืนยันว่าเขารักสุนัข
เขาเลี้ยงสุนัขมาหลายตัว ให้กินอย่างดีบอกเห็นไหม ใช่คือ

คุณคือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดินแดง
กับตำรวจเขาเคยไปเอาพวกต้นไม้ออกจากหน้าบ้านป้า

คือตัวมันขาวจริงนะแต่ว่ามันน้ำตาลไปหมดแล้ว

ทีนี้วันรุ่งขึ้นป้าเขาก็อาบน้ำอาบท่าอะไรให้อย่างดี

วัคซีนก็ฉีดป้าฉีดเองกับมือเลย
นั่นสิแต่ว่ามันก็เป็นปัญหากับเพื่อนบ้านถูกต้องไหมฮะ

ป้าบอกว่าปัญหาก็มาจากเพื่อนบ้านเหมือนกัน
เพื่อนบ้านเหมือนแบบไม่ชอบใจไม่พอใจ
ทำกำแพงกั้นอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
ป้าก็พยายามที่จะดูแลทั้งสุนัขทั้งสัตว์เลี้ยงของป้า
ที่มีหลายต่อหลายตัวเหลือเกินภายในบ้านให้ดีที่สุด
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีคนบุกรุกปีนเข้ามา
แล้วก็ทำร้ายสุนัขในบ้านป้าตายไปหลายตัว
ซึ่งป้าเคยแจ้งความไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน
ตอนนี้เหลือสุนัขแค่สิบกว่าตัว

หลังจากนั้นก็ถูกเพื่อนบ้านถ่ายคลิป
ไปโพสต์ในโลกโซเชียลไปต่อว่าบ้าง

คุณป้านะฮะเมื่อกี้ฝากบอกถึง
ใครก็ตามที่ใส่ร้ายคุณป้า

คุณป้าเอาจริงเอาจังเอาถึงที่สุดนะ
ใช่ครับและยังฝากบอกถึง
คู่กรณีทุกคนอีกว่าอย่างไร

คนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณแม่แล้วพยายามที่จะเอาชนะ

ก็ถ้ามันไม่ยุติ ก็ขอให้ฟ้าดินลง
โทษมันให้ถึงแก่ความตายตั้งแต่วันนี้ภายใน

ให้มีโรคร้ายรักษาไม่หายก็แล้วกัน ยุติแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็เวลาหนู เวลาหนูให้เขียนข่าว หรือว่าประกาศข่าวนะ อย่าทำให้คุณแม่เสียหาย ถ้าเสียหายทุกช่องแม่สั่งปิดหมดนะ ขอบคุณครับ
เข้าใจไหมคะอย่าทำให้คุณแม่เสียหาย

คุณแม่จะว่ายังไงก็ว่ากันตามคุณแม่ไป
แต่ทีนี้มันก็มีนะก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านเขาก็บอก
เขาร้องมาเหมือนกันบอกว่าคุณป้านี้เป็นเหมือนกับเป็นร่างทรง
แล้วเมื่อก่อนเขามาทำพิธีหน้าบ้านมาจุดเทียนจุดทูปอะไรอย่างนี้

คืออาจจะมีคนเยอะเสียงดังอยู่บ่อย

เรื่องของการเลี้ยงสัตว์ภายในบ้านตั้งหลายสิบตัวแบบนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตเข้าไปดูแล้วนี่

เป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้านกันจริงนะฮะ